กรณีครูประจำชั้นที่ถูกนักเรียนชายชั้นมสองคมคู่
แล้วก็เข้าไปรื้อทำลายทรัพย์สินภายในห้องพักครูนะครับ
ครูอยากจะย้ายออกจากโรงเรียนเดิม
เรื่องนี้มีความคืบหน้าตรงที่ครูถูกผู้ปกครอง
กล่าวอ้างว่าครูเรียกร้องค่าเสียหาย
แล้วก็ครูเองก็ออกมาชี้แจงถึงเรื่องนี้นะครับ
กรณีครูสาววัย สามสิบสอง ปี ครูประจำชั้นม สอง โรงเรียนแห่ง
หนึ่งในอำเภอชัยบาดานจังหวัดลบบุรี
ออกมาเปิดเผยว่าถูกนักเรียนชายที่ตนเองสอนคมขู่
รู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยในชีวิตเราเสนอไป
คุณผู้ชมก็คงติดตามเรื่องนี้มาแล้วนะครับ
ที่เด็กชายเขาโพสต์อะไรต่างนานาเป็นข้อความไลน์บ้าง
หรือว่าเข้ามาทุบทำลายทรัพย์สินของครูในห้องพักครูบ้างนะครับ

ผู้สิทธิ์ไทยรัฐทีวีเดินทางไปพบกับคุณครูท่านนี้อีกครั้ง
เปิดใจนะครับว่ารู้สึกเครียดมากหลังจากเกิดเรื่อง
ต้องเขียนคำร้องเพื่อขอย้ายออกไปช่วยราชการ
ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตห้าจังหวัดสิงห์บุรี

ไม่อยากจะเหมือนไปถูกทำงานอยู่ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาหรอก
แต่นี่เธอบอกว่าเธออยู่ไม่ไหวเหมือนกัน
ครูยืนยันว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์
พ่อของนักเรียนชั้นมสองเป็นคนมาบอกกับเธอ
บอกว่าจะเป็นคนจ่ายค่าเสียหายให้เอง
และเธอก็บอกไปว่าไม่ต้องการอะไรแล้ว
ครูเป็นครูครูขอย้ายออกมาก็พอแล้วนะครับ
ขอให้ออกจากโรงเรียนแห่งนี้ได้ก็พอแล้วเพื่อความสบายใจ
ซึ่งครูก็พูดกับตำรวจเหมือนกัน

แล้วก็ผู้ปกครองของนักเรียนในวันที่เกิดเหตุแบบนี้

ครูได้แสดงหลักฐานที่เป็นข้อความในแชทกลุ่ม
นักเรียนมสองรายนี้ได้พูดคุยกับเพื่อนในเชิงที่ว่า
จะมาทำร้ายร่างกายก็อย่างที่ผมบอกเนี่ย
อย่างเช่นนี้ต้อยแม่งเลยไหมก็คือต่อยแม่งเลยไหมอะไรเนี่ยนะครับ
หรือไม่ก็บอกว่าถ้างานบวชก็แห่นาคนะ
แห่นาคงานบวชแต่ถ้าปากมากอะไรเนี่ยก็แห่ศพอะไรเนี่ยแหละครับ
สนหรอกมันเกินมาบอกพ่อ
ใช่คุณครูบอกว่าอยากจะจบเรื่องนี้ให้เร็วที่สุดนะครับ
ส่วนโน้ตบุ๊กแล้วก็ทรัพย์สินที่เสียหาย
ไม่ต้องการให้ใครมารับผิดชอบทั้งนั้นนะครับ
ส่งรูปอะไรให้ดูแม่ก็รับทราบแม่บอกแม่เสียใจ
แม่เลี้ยงลูกมาอย่างดีแม่ พ่อของของเด็กอาจจะไม่ให้เรียนแล้ว
นู่นนี่นั่นเราซะอีกยังบอกว่าอย่าเลยไอ้เรื่องเลิกเรียนอะอย่าพูดเลย
ย้ายดีกว่าย้ายยังดีกว่าอย่างน้อยแยกจากกลุ่มเพื่อนเขา
แม่ก็เชื่อเรามาตลอดจนมาเมื่อของเสีย
ทุกอย่างก็คือเปลี่ยนพอทุกของเสียปุ๊บ
กลายเป็นแบบเหมือนไอ้ที่เราดูแลลูกคุณมาตลอดเนี่ย
ไม่ได้มีผลอะไรเลย
นี่แหละครับครูนะครูก็พูดถึงเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็ครูก็ย้ำนะครับว่าเรื่องของค่าเสียหายอะไรเนี่ย
ครูไม่เคยเรียกร้องครูแค่ขอย้ายตัวเองออกจากโรงเรียน
คือถ้าจำได้ก่อนหน้านี้ที่เรานำเสนอไป
คือคุณครูออกมาร้องไห้เลยเพราะว่าลูกศิษย์โดนโซเชียลถล่มหนักมาก
กลด่าทั้งสาบแช่งจนคุณครูออกมาร้องไห้
บอกว่าอย่าไปว่าอะไรเด็กมากเพราะว่าใจหนึ่งก็ลูกศิษย์อะ
ไม่อยากให้เด็กไม่มีที่ยืนในสังคมเพราะว่าเด็กยังเด็กอยู่
เป็นความคึกขนองรู้เท่าไม่ถึงการอยากจะให้เปิดโอกาส
แล้วมันกลายเป็นประเด็นตีกลับมาว่าครูไปเรียกร้องค่าเสียหายอีก
ก็เลยต้องออกมาโต้กลับอีกรอบนึง
ครูก็ไม่ได้เรียกร้องค่าเสียหายขอให้จบเร็ว

ทีมข่าวของเราก็ติดต่อสอบถามไปยังแม่ของนักเรียนชั้นม๒

บอกว่าตอนนี้ยังไม่พร้อมให้ข้อมูลให้สัมภาษณ์อะไร

ลูกชายก็มีสภาพจิตใจที่แย่มากเหมือนกัน

โดยแม่ขอยืนยันว่าลูกชายไม่ได้เป็นคนทำโน้ตบุ๊กพัง
และไม่เคยพูดข่มขู่ครูคนดังกล่าวเลยนะครับ